จะมาไม่มาเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดนักเตะบาดเจ็บเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ร่วมงานกัน
แต่ที่แน่ครับความพร้อมนะตอนนี้ก็จะเตะที่สนามกีฬาสมโพธิเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็อยากได้นักเตะที่ดีสุดมาร่วมทีมครับ
มาโน่ยังบอกว่าการไปแข่งที่เชียงใหม่เป็นโอกาสที่ดีมากๆ

ก็หวังว่าจะสร้างบรรยากาศที่ดีในการแข่งขันได้
อย่างล่าสุดไปศรีสะเกดก็บรรยากาศดีมาก
แฟนบอลไทยทุกคนคู่ควรจะได้ชมเกมแบบใกล้ชิดแบบนี้
ก็จะทำให้แฟนบอลได้สัมผัสและมีความสุขรวมถึงนักเตะด้วยครับ
ส่วนเมืองทองก็จากการเปิดตัวกวินธรรมสัจจานันทร์
ผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยจากโอเอชลูเวิล
ทีมในหลีกสูงสุดของทางเบลเยี่ยมมาร่วมทีมเป็นครั้งที่สอง
นะครับกวินเคยเฝ้าเสาให้กับเมืองทองตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นะครับ
แล้วก็ลงไปทั้งสิ้นเนี่ยสามร้อยสี่สิบเจ็ดนัด
นับทุกถ้วยทุกรายการพาทีมคว้าแชมป์ไปแล้วถึงสิบรายการ

เคลียร์กันเรียบร้อยก็มาอยู่กับเมืองทองแบบย้ายขาดเลยนะครับ
ก็มีโอกาสถูกยืมตัวไปเล่นที่อื่นสองครั้งด้วย
แล้วก็มาเล่นกับการท่าเรือในศึกไทยลีกนะครับ
เลขสองฤดูการที่ผ่านมาเฝ้าเสาไปทั้งหมดหกนัดด้วยกัน